แล้วไฟช็อตน้องเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
นี่ดูสภาพตอนที่โอ้โหครอบครัวมาถึง

ใช่เพราะว่าคืนก่อนหน้าฝนมันตกมาอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วน้ำมันเจิ่งนองทีนี้มันคงจะมีไฟรั่วอยู่แหละ
พอวันรุ่งขึ้นน้องมาเล่นบอลที่สนาม
แล้วก็มีการไปจับเสาไฟก็เลยไฟช็อต
แล้วนี่คือตอนที่ครอบครัวเหมือนกับอาบน้ำศพให้น้องนะ
โอ้โหพ่อแม่และญาติของน้องเกล
เด็กหญิงสารันรัฐมุ้งผู้กลางอายุเก้าปีนะคะ
น้องเรียนอยู่ปสี่ที่โรงเรียนกุลโน

ดูสิอาบน้ำศพแต่งตัวให้ลูกสาว

นี่ใส่กางเกงวอร์มนะ
คือน้องเป็นเด็กที่ชอบเล่นกีฬาชอบเล่นฟุตบอลมาก

ชอบเล่นฟุตบอลโอ้แสดงวันนี้ชัดเจน
ขนาดชุดสุดท้ายพ่อกับแม่ยังใส่ชุดกีฬาให้เลย

ร้องไห้ตลอดเวลาทำใจไม่ได้ค่ะ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สนามกีฬาในหมู่บ้านเลยนะ
อยู่ที่บ้านสวยตำบลในเมืองของพิมายเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อวันอังคาร
ก็คือเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเกิดเหตุ
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยย้อนไปนี่แม่ไปชี้ให้ดูเลย
เสาไฟตรงนี้ย้อนไปตั้งแต่ช่วงค่ำของวันจันทร์
ฝนตกลงมาน้ำมันก็เจิ่งนองอยู่ที่พื้นไง

เกลมาเล่นฟุตบอลกับเพื่อนอีกเก้าคน
แล้วเนี่ยสนามมันอยู่ห่างจากบ้านแบบสามสิบสี่สิบเมตร
เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยน้องไปจับเสาเมื่อกี้
เกิดไฟช็อตไฟดูดเลย
ทีมข่าวของเรานะไป ที่วัดใหม่ประตู ชัยค่ะเราได้ไปแจ้งความแจ้งอะไรเรียบร้อยนะครับเนี่ยไปลง บันทึกอะไร
วัดนี้จัดงานศพให้น้องเกลแล้วก็เจอคุณแม่ด้วย
คุยกับคุณแม่คุณแม่บอกโหใจจะขาด
เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ได้ห่างจากสนามกีฬาไง
ได้ยินเสียงเพื่อนของน้องเกลตะโกนเรียก
น้องเกลถูกไฟดูดน้องเกลถูกไฟดูด
พ่อกับแม่ได้ยินนะวิ่งไปดูแล้วเห็นมือของลูก

จนจนตอนแรกลูกเหมือนกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะ

แต่สุดท้ายยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ค่ะ

เกลลูกสาวเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่ง
คิดดูสิได้เกรดสี่ทุกวิชา

แต่ว่าต้องมาเสีย ชีวิต ก่อนแบบนี้ นะคะ เรียนดีอยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือเยียวยาอะไร
อยากให้เหตุการณ์ของลูกสาวเป็นกรณีสุดท้ายที่เกิดขึ้น
แล้วคิดดูสิจิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่
มันเกิดขึ้นกับสนามกีฬาที่อยู่ใกล้บ้าน

เดินผ่านสนามกีฬาทุกวันสถานที่นี้แหละ

ใจของพ่อแม่จะอยู่ยังไงคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะผู้ใหญ่วรัทยา

จะได้ให้เด็กมีสถานที่ในการวิ่งเล่น
ในการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬา

มันต้องมีการหน่วยงานการไฟฟ้าอะไรมาทำไหม?
คือเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมชวนคิดดอมน้ำแข็ง ค่ะ
เราอ่านข่าวคนเสียชีวิต
จากการโดนไฟดูดที่เสาไฟที่สนามกีฬาลานกีฬา

ด้วยความที่สนามกีฬานี้เหมือนกับชาวบ้าน
ชาวชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาเอง

ดังนั้นการต่อไฟเนี่ยก็เป็นการเดินไฟต่อไฟจากชาวบ้านด้วยกันเองนั่นแหละ
แล้วทางเทศบาลตำบลเขาเอาหม้อแปลงไฟมาติดตั้งให้ไง
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องของความปลอดภัย
หรือว่าการบำรุงรักษาเวลาที่มันมีเหตุการณ์ไฟรั่วเกิดขึ้นแบบนี้

ทีนี้เทศบาลเองเข้าไปตรวจสอบแล้วนะ
เดี๋ยวจะหาแนวทางในการป้องกันแก้ไข
จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก

สายก็แบบมัดโยงอยู่กับเสาไฟแบบนี้

แต่จะต้องมอบหมายหรือหาคนที่รับผิดชอบ
จะเป็นช่างไฟในหมู่บ้าน
หรือคนที่มีความชำนาญคอยตรวจคอยดูแล
เพราะว่าคนที่ใช้ลูกหลานเราทั้งนั้นนะครับ
สงสารแทนคุณพ่อจริงนะเรียนเก่งด้วย